ถ้วยใบนี้นะครับซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้รับชมกันเช่นเคยในเกมนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับโดยบริษัท โตโยต้ามอเตอร์เอเชียแปซิฟิกแถลงข่าวฟุตบอลรายการนี้นะครับ ที่จะแข่งขันระหว่างที่ เก้า ธันวาคมถึง หก มกราคมปีหน้านะครับ แข่งตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้ ถึงปีหน้านะครับช่วงต้นปีหน้าก็เป็นกำหนดการทุกๆปีเหมือนที่เราถ่ายทอดอยู่แล้วนะครับ ค่ะ
ตัวแทนของทั้งสี่ชาตินะครับก็มาด้วย ก็เป็นทีมจากลุ่มแม่น้ำโขง
รายการนี้นะครับเน้นย้ำกันหน่อยก็มีทั้งไทยกัมพูชาสหปลาวแล้วก็เวียดนาม
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาร่วมงาน
รูปแบบของการแข่งขันจะนำแชมป์ฟุตบอลลีกของประเทศนะครับ
กัมพูชาแล้วก็เวียดนามมาแข่งขันแบบเย่าเยือนหาผู้ชนะ
ก็จะเป็นรูปแบบที่เราจะได้ติดตามกัน
ก่อนที่จะถึงรอบชิงเนี่ยเดี๋ยวมีข่าวสารให้ได้ดูกันแน่นอนนะครับ
ผู้ชนะนะครับเข้าชิงกับแชมป์โตต้าลีกครับ
ระหว่างเชียงรายกับทางเมืองทองที่จะแข่งขันนัดชิง

ทีมอย่างบุรีรำเคยคว้าแชมป์มาสองสมัย
ติดต่อกันด้วยนะครับในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ สองพัน
แชมป์รายการนี้ก็เงินรางวัลสองล้านห้าแสนบาทนะครับ
โดยเกมการแข่งขันนะคะ
ก็จะแข่งสองนัดเย่าเยือนนะคะนัดแรก
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะเป็นนัดชิงชนะเลิศนัดแรก
ส่วนนัดชิงชนะเลิศนัดสองก็จะแข่งที่ประเทศไทยหกมกราคมนะคะปีหน้า
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดเกมสุดท้าย
ก็คือเกมชิงชนะเลิศนัดที่สองนี่แหละหกมกราคมติดตามกันได้ค่ะ